ตำรวจฮ่องกงและจีนแผ่นดินใหญ่ก็ร่วมการปฏิบัติการกวาดล้างและจับกลุ่มแรงงานผิดกฎหมาย
ที่พยายามลักลอบเข้าไปยังฮ่องกงได้ทั้งหมดราว สามพัน คน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวปากีสถานแล้วก็เวียดนาม
นี่ก็เป็นคลิปภาพจากสถานีโทรทัศน์แห่งชาติจีนที่บันทึกเหตุการณ์
ที่พยายามลักลอบนำผู้อพยพมุ่งหน้าไปยังฮ่องกงเมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยแรงงานที่ถูกจับกลุ่มได้ในครั้งนี้เป็นแรงงานที่เตรียมลักลอบเดินทาง

เนื่องจากการผ่านแดนระหว่างจีนและฮ่องกงทำวีซ่าได้ง่าย
และการเดินทางผ่านแดนที่ผ่านมาก็ไม่เข้มงวดมากนัก
โดยผลการจับกลุ่มดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายป้องกันและปราบปรามขบวนการลักลอบ
ส่งแรงงานเถื่อนร่วมกันระหว่างจีนและฮ่องกง
ที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์
โดยมีการนำแรงงานเหล่านี้ผ่านแดนมาจากหลายมณฑลทางตอนใต้

ซึ่งแรงงานผิดกฎหมายที่ถูกจับกลุ่มได้ส่วนใหญ่

โดยทั้งหมดถูกส่งตัวไปยังสถานีตำรวจในท้องถิ่น

จะดำเนินการกับแรงงานเหล่านั้นอย่างไรต่อไป
ผู้อำนวยการหน่วยควบคุมพรมแดนของจีน

และมีจำนวนไม่น้อยที่เข้ามาก่อคดีอาทยากรรมอื่น
ทั้งจี้ปล้นค้ายาเสพติด ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งจีนและฮ่องกงครับ